โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไหร่ยู

เพราะไอ้โดนัทชิ้นเดียวจะเป็นยังไง

เจาะแจ๊ริมจอ
ว่ากันว่าเด็กชอบกินคือเด็กกำลังโต

เดินกำลังพูดถึงฝาแฝดลูกแม่ชม
เต้าสายฟ้าเต้าพายุ
เดี๋ยวนี้เรื่องกินพี่สายจำม่ำขึ้
เพราะกินเก่งอย่างโดนัทเงี้ย
ต้องกินที่นี่ตรงนี้เดี๋ยวนี้

ยุพี่สายยังไม่ได้ง่ำเข้าปากเลยยุยุแบ่งดิยุ เป็นเอ็นดูเขานะคะ เสียงพี่สายเว้าวอนมากเด้อ
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรยุจะแบ่งกัน
โอ้ยนี่แหละนะเด็กกำลังโตอุ้ยน่ารักเป็นที่สุด

คือก็รู้แหละว่าจะซื้อให้

ยุก็แบ่งพี่สายหน่อย